โตต้าไทยลีกนะครับความเข้มข้นในการลุ้นแชมป์แบงคอกยูเนเต็ด
ก็ถือว่าต่ออายุในการลุ้นแชมป์ไปอีกหนึ่งสัปดาห
หลังจากที่แซงเอาชนะการท่าเรือได้ครับ
เกมในบ้านของแบงคอกยูไนเต็ดครับซึ่งเป็นคู่เอกประจำสัปดาห์เลย
เจอกับการท่าเรือ รองจ่าฝูงแบงคอกนะครับ ท่าเรือในอันดับสาม
เกมผ่านไปสี่นาทีท่าเรือออกนำครับจากการมงประตูทีมเก่าครับ
ของทางดราแกนบอสโควิช จากนั้นในช่วงทดเจ็บครึ่งแรก
วันชัยจารุนงครานครับไปทำฟาวคิมซึงวานในจังหวะหลุดเดี่ยว
โดนแดงไล่ออกแบงคอกเหลือสิบคนสถานการณ์ไม่ดีตามหลัง
เหลือผู้เล่นน้อยกว่า ครึ่งหลังนาที แปดสิบสอง ครับ
คนน้อยกว่ามาดีช่วงท้ายครับ ตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งจากสุบัญญาปุริสาย
แค่นี้ก็ได้เฮแล้วนะครับเพราะว่ามาได้ประตูช่วงท้าย
หลังจากที่พยายามอยู่พอสมควรครับ สปิริตทีมยอดเยี่ยมครับ
เพราะว่าหลังจากนั้น จังหวะลูกในมันคลุกคลิกครับ
ยิงติด ตั้งแล้วใส่ลูกนี้โอ้เด็ดขาดจริงๆครับ
ทดเจ็บปกเกล้าอนันต์ยิงประตูลูกนี้ครับ
เช็ดเสาเข้าไปพลิกกลับมาชนะสองต่อหนึ่งครับ
เก็บเพิ่มห้าสิบสามคะแนนต่อความหวังในการลุ้นแชมป์กับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดต่อครับ
อีกคู่เป็นเกมหนีตายโปรลิสเทโรเปิดบ้านพบกับทาง บี จี เอฟ ซี ครับ
ซึ่งเกมนี้เจ้าถิ่นเนี่ยยังไม่ฟื้นถูกทีมเยือนบุกมาถล่มคาบ้านไป สามศูนย์
ได้ประตูจากโตเตียนาที สี่สิบเก้า สุรชาติสารีพิมพ์นาที หกสิบเจ็ด
แล้วก็ธิริพันธ์พ่วงจันทร์ครับนาทีแปดสิบสอง
จบเกมนี้ บี จี ขยับพ้นโซนตกชั้นนะครับขึ้นมาอยู่ที่สิบสอง
มี สามสิบ คะแนน ส่วนโปลิศเทโรครับหล่นไปอยู่อันดับ สิบห้า มี ยี่สิบเจ็ด คะแนน
ซึ่งทางโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานก็ออกมาบอกว่า
พร้อมจะให้บอร์ดบริหารนั้นพิจารณาอนาคตของเขา
หลังจากที่ทีมไม่ชนะใครเป็นนัดที่หกติดต่อกันรวมทุกรายการ
ผลในคู่อื่นครับพัทยายูเต็ดนั้นเสมอกับเชียงรายไปศูนย์ศูนย์
หนึ่ง ประตูต่อศูนย์หลังจากผ่าน ยี่สิบห้า เกมบุรีรัมย์นะครับ
แบงคอกห้าสิบสามนะครับอันดับสามเป็นท่าเรือสี่สิบเจ็ด
เต็ดนั้นอันดับที่ห้า สี่สิบเอ็ด
แนนรอยต่อสามอันดับหลังนี่